สวัสดีครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้ขีดเส้นใต้เรื่องอื่นไม่ได้หรอกครับ
ต้องเรื่องการเมืองเพราะเหลือเวลาอีกสามวัน
จะถึงวันที่เลือกประธานสภา ตำแหน่งประธานสภาจะบ่งบอกว่า
ใครซีกไหน รวมเสียงกันได้มากกว่า เพราะประธานสภาโหวตจากสสเท่านั้น
สวไม่เกี่ยว เขาจะต้องตกลงกันให้ได้
ก่อนวันที่ยี่สิบห้าว่าใครจะเสนอใครเป็นประธานสภา
ในซีกของรัฐบาล ฝ่ายค้านเขาก็จะเสนอของเขา
ถึงแม้ว่าเสียงสู้ไม่ได้แต่ว่าโดยธรรมเนียมแล้ว
เขาเสนอสู้กันมาทุกสมัยนี่เป็นธรรมเนียม
ฉะนั้น การเลือกประธานสภาจะบ่งบอกอะไรได้เยอะ
ผมขีดเส้นใต้ เรื่องการเมืองมาในช่วงหลัง
เมื่อวานมีแฟนรายการถามว่า จะเกิดอะไรขึ้น
ถ้าประชาธิปัตย์กับภูมิใจไทย จับมือไปอยู่กับฝากเพื่อไทย
นี่เขาสมมุตินะ แล้วรวมเสียงได้ตั้งสามร้อยสี่สิบแปด
แล้วเลือกประธานสภาได้ จากฝั่งนั้น
แล้วพอไปถึงวันเลือกนายก ปรากฏว่า
พรรคพลังประชารัฐ ที่ตอนนี้มีเสียงอยู่แน่ๆแล้วในมือเนี่ย
ร้อยสามสิบกว่าเสียง ไปจับมือกับสว
เลือกพลเอกประยุทธ์เป็นนายก เลือกพลเอกประยุทธ์เป็นนายก
แม้ว่าจะมีเสียงจากสส ร้อยกว่าเสียงอ้าวก็เลือกนายกได้
มันจะเกิดอะไรขึ้น ฝั่งหนึ่งรวมตัวกันได้สามร้อยสี่สิบแปด
เลือกประธานสภาได้ ฟอร์มรัฐบาลได้
แต่ว่าพอเลือกนายกสว ไม่เอาด้วย
เสียงของสอสอ ไม่พอ
แต่เสียงสอสอที่มาล้นอยู่ทางฝั่งนี้ถ้าสมมุตินะ
แต่พอไปถึงโหวตเลือกนายกสวไม่เอาด้วย
ก็ ก็เป็นนายกไม่ได้ เออ ฝั่งหนึ่งได้ประธานสภา
ฝั่งหนึ่งได้ประธานสภารวมเสียงได้มากกว่า
ฝั่งหนึ่งเลือกนายกได้แต่เสียงน้อยกว่า
แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนี่เป็นคำถามที่สมมุติขึ้นมา
สมมุติขึ้นมาแต่ทำให้เอ๊ะ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงแล้ว
แล้วมันจะเป็นยังไง ถ้าการเมืองไปถึงจุดนั้นจะเป็นยังไง
คำตอบก็คือว่า ในโลกความเป็นจริงเนี่ย
สภาวะอย่างที่ถามมาเนี่ยมันจะเกิดไม่ได้หรอก
เพราะก่อนถึงวันเลือกตั้งประธานสภาเขาต้องรู้แล้วว่า
ซีกไหนรวมเสียงได้มากกว่า ต้องรู้แล้ว
และก่อนจะถึงวันนั้นเขาต้องรู้แล้วว่าประชาธิปัตย์กับภูมิใจไทยเนี่ย
มาทางไหน ถ้าประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยสมมุตินะ
ขีดเส้นใต้ว่าสมมุติ สมมุติไปรวมกับฝ่ายเพื่อไทย
ได้คะแนนตั้งเท่าไหร่ล่ะสามร้อยสี่สิบแปดเสียง แล้วเขาเสนอชื่อประธานสภา
แล้วสามร้อยสี่สิบแปดเสียงโหวต เลือก เลือกคนฝั่งทางเพื่อไทยเป็นประธานสภา
จะเป็นใครก็ตามแต่ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ย
พลังประชารัฐเขาต้องรู้ตัวแล้ว ว่าต่อให้เอาสวมาโหวตพลเอกประยุทธ์เป็นนายกได้
ก็ตั้งรัฐบาลไม่ได้ รัฐบาลเสียงข้างน้อย จะอยู่ได้ยังไง
ผมถึงบอกว่าสภาพมันไม่เกิดหรอก เพราะเขาต้องรู้อยู่แล้ว
ก่อนที่จะเลือกนายกเนี่ยได้ตัวประธานสภาก็รู้แล้ว
ฉะนั้นความชัดเจนจะเกิดขึ้น ในภายในวันศุกร์เนี่ย
ฉะนั้นคำถามที่ถามว่า ฝั่งหนึ่งรวมเสียงข้างมาก
ได้ประธานสภาแล้วยันกันอยู่อย่างนั้นอีกฝั่งหนึ่ง มีเสียง
สอสอร้อยกว่าเสียงแต่ว่าไปโหวตเลือกนายกได้
แต่ตั้งรัฐบาลไม่ได้ฝั่งโน้นมีเสียงมาก
รวมตั้งรัฐบาลได้แต่พอโหวตนายกไม่ผ่าน
เพราะสวเขาไม่เอาด้วย ถ้าเกิดสภาพอย่างนั้น
โอ้ มันยุ่งกันใหญ่ โหวตนายกได้จะเอานายกไปทำอะไรล่ะครับ
ตั้งรัฐบาลไม่ได้ ฉะนั้นทฤษฎีที่บอกว่า
เลือกนายกเอาไว้ก่อน แล้วได้นายกแล้ว
ค่อยกวักมือ พักโน่นพักนี่มาตั้งรัฐบาล
มันจะมีแรงดึงดูด อีกฝั่งหนึ่งถึงจะก่อกันแน่นจริง
ก็ไปไม่ได้ แล้วถ้า
สวจะผูกกันแน่นไม่ยอมโหวตให้อีกฝากหนึ่ง
ที่เขารวมเสียงได้มากกว่าคนนั้นก็เป็นนายกไม่ได้
ท่านตามทันไหมครับ มันจะเกิดสภาพ
ฝั่งที่เป็นนายกได้ตั้งรัฐบาลไม่ได้
ฝั่งที่รวมเสียงตั้งรัฐบาลได้โหวตนายกไม่ผ่านสว
มันจะไม่เกิดสภาพอย่างนั้น ถ้าเกิดสภาพอย่างนั้นจะเป็นเรื่องแปลกมหัศจรรย์
เป็นสิ่งมหัศจรรย์อย่างหนึ่งของโลกที่การเมืองไทยเดินมาถึงจุดนี้ได้
เพราะว่า โดยอิทธิฤทธิ์ ของ คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ
ที่บัญญัติไว้ ในบทเฉพาะการให้สวมาร่วม เลือกนายกรัฐมนตรีได้นี่แหละ
แล้วสภาพมันก็จะติดล็อก ถ้าใครเล่นหมากลุกเป็นเนี่ย
เดินกันไปเดินกันไปเนี่ยไปยันกันอยู่กลางกระดาน
ฝั่งไหนก็เดินไม่ได้ ต้องโละใหม่
แต่ที่เป็นสมมุติฐานจากแฟนรายการเนี่ย
ในความเป็นจริงเนี่ยอย่างที่บอกแล้วมันไม่เกิด
ฉะนั้นที่จับตามองกันมาก คือสองพรรคการเมือง
ประชาธิปัตย์กับภูมิใจไทย ประชาธิปัตย์กับภูมิใจไทย
ที่เป็นหัวข่าววันนี้ หนังสือพิมพ์เขาก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้
พาดหัวเรื่องนี้ประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยจับมือ
ส่งชิงประธานสภา อีกหัวข่าวหนึ่งอนุทินเฉลิมชัย
เฉลิมชัยนี่เลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์เฉลิมชัยศรีอ่อน
จับมือโชว์ กำลังทำงานกันอยู่นี่มีภาพ จับไม้จับมือกันด้วย
ฉะนั้นนี่คือความเคลื่อนไหวทางการเมืองที่ต้องตามกันล่าสุด
เมื่อวานนี้ ไปเจอนักธุรกิจสำคัญสำคัญหลายราย
เขาบอกว่าสิ่งที่เป็นห่วงตอนนี้ คือเรื่องการเมือง
เรื่องปัญหาเศรษฐกิจโลก ที่เกิดจากสงครามการค้า
ระหว่างสหรัฐอเมริกา กับจีนนั่นก็ส่งผล
กระทบไปทั่วโลก ส่งผลกระทบต่อไทย
ส่งผลให้เราส่งออกได้น้อย เมื่อส่งออกได้น้อย
กำลังผลิตของเราก็ต้องผลิตน้อยลงเมื่อผลิตน้อยลง
คนก็จะต้องทำงานน้อยลงคนทำงานน้อยลง
ก็จะมีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจมันจะซึมลง
อันนี้เป็นเป็นปกติ เจอเรื่องนั้นเนี่ย
ก็หนักพออยู่แล้ว แล้วถ้ามาเจอเรื่องการเมือง
เข้าไปอีก เรื่องการเมืองก็คือว่า ไม่มีความชัดเจนทางการเมือง
ไปข้างหน้าแล้วตั้งรัฐบาลได้ ไม่มีเสถียรภาพ
ต้องคอยวุ่นอยู่กับการแก้ปัญหาในสภา แล้วมันจะลามมาถึง
บริหารในคณะรัฐมนตรีก็พลอยยุ่งตามไปด้วย
เพราะการเมืองมันไม่นิ่ง จะออกกฎเกณฑ์กติกาจะออกกฎหมาย
จะโหวตเรื่องอะไรทีนึงยุ่งไปหมด มันก็เกิดสภาพ
บริหารเต็มที่เต็มมือไม่ได้ ถ้าสภาพอย่างนั้น
มันก็ยิ่งซ้ำเติมสถานการณ์เข้าไปอีก คนที่เป็นนักธุรกิจ
เขาจึงบอกว่า ขอให้ฝ่ายการเมือง อย่ามัวแต่เอาชนะคะคานกัน
ยอมยอมกันเสียบ้าง ให้รัฐบาลมีเสถียรภาพที่มั่นคง
ให้รัฐบาลเดินหน้าได้ ให้นึกถึงภาวะเศรษฐกิจ
ซึ่งถ้าภาวะเศรษฐกิจมันแย่มันแย่ด้วยกันหมด
มันไม่ได้แย่เฉพาะนักการเมืองนะ นักการเมืองเขาไม่ได้แย่ด้วยหรอก
เพราะส่วนใหญ่มีเงินแต่ชาวบ้านที่จะได้รับผลกระทบจากการเอาชนะคะคานกัน
ไม่ยอมกันแล้วนำไปสู่รัฐบาลที่ไม่มีเสถียรภาพ
การลงทุนชะงัก หุ้นก็มีปัญหา
ใครคิดจะลงทุนตอนนี้เอาไว้ก่อนดีกว่า
เพราะยังไม่รู้ว่าการเมืองจะทิศทางเป็นยังไง
ทั้งหมดนี้ ซ้ำเติมประชาชนซ้ำเติมประเทศชาติ
ซ้ำเติมภาวะเศรษฐกิจทั้งนั้น
นี่นักการเมือง ฟังไว้นะครับนักธุรกิจเขาฝากมาครับ
และนี่คือขีดเส้นใต้วันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายนะครับที่ขีดเส้นใต้ไว้เส้นหนาเลย
เรื่องของนักธุรกิจที่เขาห่วงนะครับ
ขอบคุณนะครับในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ
อาจารย์ก็จะมาวิเคราะห์เรื่องนี้เพราะว่าช่วงสัปดาห์นี้

ใช่ค่ะคุณผู้ชมก็ต้องรอติดตามข่าวสารการเมืองกันอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ
เพราะว่าพรุ่งนี้ทางพักประชาธิปัตย์
เพื่อที่จะดูท่าทีทิศทางต่อไป
ส่วนวันศุกร์พักชาติไทยพัฒนา
จะมีการคุยกันภายในพักก็คือช่วงเย็นแล้ว
เพราะฉะนั้นความเคลื่อนไหวช่วงนี้นี่มีมาตลอดจริงค่ะ คือการ